ความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลไทยนะครับ

ในการเข้ามาบริหารจัดการทีมชาติไทยตั้งแต่ระดับเยาวชน
เพื่อพัฒนาขึ้นสู่ชุดใหญ่ในระยะยาวนะครับ
การดูแลหลักสูตรการฝึก ของสมาคมทั้งหมดนะครับภายในประเทศ
พร้อมรับหน้าที่หัวหน้าและผู้ช่วยโค้ชตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี
ไปจนถึงรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี

รวมไปถึงอบรมผู้ฝึกสอนให้กับสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นครับ
จากการขายตั๋วศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ในตลาดมืด
พยายามขายลิขสิทธิ์การถ่ายทอดทางโทรทัศน์ต่ำกว่าราคาตลาด
ถูกโทษแบนเป็นเวลา สิบสอง ปี ก่อนจะถูกลดเหลือ สิบ ปี
และถูกปรับเงินหนึ่งแสนฟรังสวิสหรือประมาณ สาม ล้านบาท
เปิดเผยว่ากำลังดำเนินการในจุดนี้อยู่ครับ